และส่วนใครจะไปเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดยาวช่วงสงกราน

เพราะว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เขาได้มีการประกาศปิดทะเลรอบเกาะยูงจังหวัดกระบี่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิในน้ำทะเลมีการเปลี่ยนแปลง
เขาก็กลัวว่าจะเกิดประการังฟอกขาวเขาก็เลยปิดเพื่ออนุรักษ์ค่ะ

ร่วมประชุมคณะกรรมการและมีมติปรับเปลี่ยน
เขตการจัดการอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพี

เป็นการจัดการอุทยานให้สอดคล้องกับระดับอุณหภูมิของน้ำทะเล
ที่อุณหภูมินั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
เขาก็กลัวว่าจะเกิดการฟอกขาวของปากการัง
ก็เลยประกาศปิดทะเลรอบเกาะยูง
นายสรายุทธ์ตันเถียนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
บอกว่าจุดที่มีการปิดประกอบไปด้วยบริเวณทิศตะวันตกและทิศเหนือ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแนวปาการังสมบูรณ์ค่ะ
ควรจะอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปากการังนะคะ
เขาก็เลยกำหนดให้เป็นเขตห่วงห้าม
ไม่อนุญาตให้ประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวทุกรูปแบบ
ยกเว้นการศึกษาวิจัยที่ต้องได้รับการอนุญาตก่อน
พื้นที่บริเวณเกาะยูงด้านตะวันออกและทิศใต้
เป็นพื้นที่แนวปาการังเสื่อมโทรมจากกิจกรรมของนักท่องเที่ยว
ก็เลยกำหนดให้เป็นเขตฟื้นฟูสภาพธรรมชาติ
ไม่อนุญาตให้ประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวทุกรูปแบบเช่นเดียวกัน
หลังจากมีการประกาศปิดทางอุทยานจะเร่งประชาสัมพันธ์
แจ้งให้ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวทั้งในพื้นที่จังหวัดกระบี
พังงาภูเก็ตรับทราบ

แล้วก็มีการวางทุ่นด้วยห้ามเรือเข้าไปในพื้นที่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดหาทุ่นมาติดตั้งนะคะ
ก็เลยแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับผู้ประกอบการนำเที่ยว

ถ้าพบเห็นจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ